และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวของแม่วันจากจังหวัดจันทบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทำให้เต็มที่นะครับสมาธิดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่วันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องเดี๋ยวแม่วันต้องเลือกก่อนนะครับว่าแม่ถนัดเรื่องไหนแม่อยากจะตอบเรื่องไหน
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ

บ้านของเราเรื่องที่ห้า
ความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
เรื่องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ

ขายมาสองปีกว่าค่ะ
งั้นก็อาชีพที่แม่ถนัดเลยสิครับ

อาชีพที่แม่ถนัดแล้วอยากจะกลับไปทำอีกนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีทั้งเส้นถั่วงอกมีไก่นะฮะ
แล้วก็มีไก่ฉีกมีมะละต้นหอมมะละดิบนะครับ
แล้วก็รวมทั้งกระเทียมเจียวซีอิ๊วตะเกียบช้อนชาม
มีครบเครื่องเรื่องก๋วยเตี๋ยวเลยแม่ครบไหม

เดี๋ยวแม่ต้องทำก๋วยเตี๋ยวแม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

เชิญคุณวิมาเป็นผู้ช่วยด้วยครับ

นี่คือตัวอย่างนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแห้งจำนวนสิบชามภายในเวลาสามนาทีครับ
เราขายก๋วยเตี๋ยวไก่มาสองปีแล้วค่ะพอไม่ได้ขายพ่อตาป่วยติดเตียงค่ะต้องได้ทำอาชีพอื่น

เลยแม่เร็วเร็วเลยแม่เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วสามนาทีนะครับสิบชามนะฮะสามนาทีสิบชามแม่ต้องเร็วกว่านั้น
นิดนึงครับเร็วไปก่อนจ้าแม่เร็วเลย อืมพริก อิว อืมพริกอะ ไปหนึ่งชามผ่านไปครับแม่จ๋าเร่งมือ

สามนาทีสิบชามนะครับอย่าลืมนะครับว่าสามนาทีสิบชามนะครับ
ชามที่สามชามที่สี่ครับแม่เล็บมืออีกนิดหนึ่งครับแม่

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปไปไปไปไป สี่
แล้วเวลาเดินไปแล้วนะครับสี่ชามแล้วนะครับ

ชามชามที่ห้าไปแล้วครับครึ่งทางแล้วฮะเวลาก็เดิน
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด อีกสองชามจ้ะแม่
เร็วสามนาที แม่เร็วเร็ว

เก้าแล้วเก้าแล้ว ภาคสาม ใส่
ใส่ใส่ใส่เร็ว ไปไปไปละครั้ง
มีพอ ระฆัง เละมา
เป็นไงแมนถามแมนดีกว่าร้องเป็นเพลง
ผมเห็นแม่ผมทำแล้วผมเหนื่อยแทนเลยครับ อันนี้ปากไม่กว้าง แม่ สิบชาม จ้ะ
นาทีคิดว่าทำได้ไหม ห้าสิบห้าสิบ ได้ค่ะ วิคิดว่า ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ

คุณผู้ช่วยด้วยครับเชิญครับ โอ้โหเลย
แม่ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วิแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องวิขึ้นมาตอบ

และเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ

เขาเป็นผู้ช่วยค่ะเขาต้องรู้ค่ะ

แม่บังคับแล้วว่าคุณต้องรู้นะ
น้องวิขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องวิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่วิอยู่จันทบุรีมากี่ปีแล้วครับ

แจ้งเกิดจังหวัดจันทร์เป็นคนจันทบุรี
อำเภออะไร อำเภอสอยดาวค่ะ

อำเภอสอยดาวเนี่ยจริงแล้วมีกี่ตำบล

สตอนใส่ขาว

คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับ

สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สี่หมายเลขสี่
จันทบุรีมีสิบอำเภอนะคะ

ตัวเลือกที่สามหมายเลขสาม
ครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแมนขึ้นมาตอบครับ

บ้านของเราความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก บ้านของเราค่ะ
บ้านของเราให้น้องแมนนะครับขอเชิญน้องแมนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เขาเลือกเรื่องบ้านของเราให้ถูกใจไหมครับคุณแมน ถูกใจมากๆเลยครับ
คุณแมนครับคุณแมนคุณอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับคุณแมน
ผมเพิ่งมาอยู่ผมเพิ่งมาอยู่เมื่อวันที่หนึ่งนี่เองครับ
เห็นบอกว่าในบ้านนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยลองนึกดูซิว่ามีกี่ตู้

ตู้ที่มีลายหมีภูเป็นตู้ของใคร
ตู้นี้คือตู้ของแม่ผม
คำถามอยู่ตรงนี้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โถน้ำผึ้งนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีน้ำตาล

ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ตู้เสื้อผ้านี้มันอยู่กับผมมันประมาณสี่ปีห้าปีแล้วครับ
เวลาย้ายไปไหนมาไหนผมก็เอาตู้เสื้อผ้าตู้นี้แหละครับไปด้วย
ตัวเลือกที่สามครับสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงินครับ

แมนต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกเรื่องไหนให้กับเด็กน้อยขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องวัดโพศีและเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ

ขอเชิญพอใจสาวน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สวัสดีครับพอใจลูกสาว

พอใจหนูรู้จักสัตว์อะไรบ้างเอ่ย

พอใจรู้จักนี่ไหมตัวนี้กิ้งก่า

แสดงว่าหนูไปถูกตัวมันแน่เลยใช่ไหม

ด้วงอะลูกด้วงรู้จักป่ะด้วงอะ

พอใจแสดงว่าหนูรู้จักสัตว์หมดแล้วนะเยอะด้วย
ฉลาดมากเลยลูกเพราะฉะนั้นสมาธิดีดีนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สัตว์ชนิดใดมีจำนวนขามากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งกิ้งก่า
ตัวเลือกที่สองกิ้งกือ
ตัวเลือกที่สามมด
ตัวเลือกที่สี่แมงมุม
กิ้งกือสีแดงที่ขาเยอะเลยหนูเคย
เจอค่ะ ตัวเลือกที่ที่สองกิ้งกือค่ะ
ตัวเลือกที่สองกิ้งกือค่ะ
หมดแล้วนะทั้งสี่คนในบ้านตอบคำถามครบแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
วันนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะลูก

คุณผู้ชมครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่วัน

เพื่อที่จะตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเล็ก

ร่วมกันลุ้นและเป็นกำลังใจในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

ทำก๋วยเตี๋ยวไก่แห้งจำนวนสิบชาม
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ถึงว่าหนึ่งแสนบาทกลับบ้านเลยนะครับ